จ้องกรงนกหลังนี้เอาไว้ให้ดี

ว้าย ใจไม่ไหว

เห็นแวบแรกก็ยังไม่ชัด

แต่พอทำเป็นภาพช้าเท่านั้นล่ะ

ไม่เอามือล้วงเข้าไปอะค่ะ

ใครจะไปคิดคุณว่างูจะอยู่ในกรงนก

ต้องบอกกันว่ามีชาวเน็ตเขาเห็นคลิปนี้แล้วไปถามว่า
พี่เลี้ยงงูเห่าไว้เฝ้านกเหรอ

โอ้โหใครจะไปบ้าเลี้ยงอย่างนั้น

พี่เลี้ยงงูเห่าแล้วใส่กรงนกไว้เหรอ?
ไม่ได้เลี้ยงอย่างนั้นแต่เรื่องมันเข้าไปเองแล้ว

งูมันจะเข้าไปกินนกไง

แล้วคุณดูดิมันจะไป

ดีนะไม่เอามือล้วงเข้าไปอะ

คือใครที่เลี้ยงนกเลี้ยงอะไรอย่างนี้ต้องระวังนะ
คุณดูนะกรงนกที่ว่าซี่เล็กอะ

คำถามคือมันเข้าไปได้แล้วมันเข้าไปทางไหนคุณ

มันสามารถเลื้อยเข้าไปในรูเล็กซอกเล็กมันทำได้นะ

เอาผ้าคลุมเอาอะไรให้มันแบบมิดชิดนิดนึง